มาถึงข่าวของคุณน็อตอัครนัทบ้างดีกว่า

ยืนยันไม่ได้หนีคดีจากนี้ขอใช้ชีวิตอย่างสงบนะครับ
ตอนนี้ตัวเองเผยบอกว่าลาศิกขาเรียบร้อยแล้ว
ยืนยันไม่ได้ตั้งใจหลบหนีคดีแต่อย่างที่เป็นข่าว

จนต้องให้ทนายเนี่ยไปถอนหมายมาแล้วนะครับผม

ได้นัดหมายให้น็อตเนี่ยมามอบตัวในวันที่เจ็ดธันวา
แต่ว่าทางน็อตเองไม่ได้มามอบตัวในวันดังกล่า

ถอนหมายจับแต่สารยังไม่อนุมัตินะครับ
ล่าสุดฮะวันที่ สิบห้า ธันวานะครับน็อตอัครนัท

และได้ลาศิกขาแล้วก่อนวันที่ขออนุญาต
ไว้กับทางตำรวจเป็นเวลากว่า๑เดือน
ตามข้อตกลงไม่ได้มีเจตนาหลบหนีตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด
จากนี้ไปจะขอใช้ชีวิตอย่างสงบ
และพร้อมทำตามเงื่อนไขของศาล
ตามที่ตกลงไว้ทุกประการจึงเรียนมาเพื่อทราบ
ทางด้านไอจีของน็อตนะครับส่วนทางด้านตำรวจนะครับผม

ท่านเป็นผู้กำกับสนยานาวากล่าวว่าเมื่อช่วงค่ำวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาน็อตอัครนัทเนี่ยได้เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสนยานาวาพร้อมรับทราบ
ทำร้ายร่างกายและบังคับข่มข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการใดโดยที่เจ้าตัวไม่ยินยอมแล้วนะครับผมโดยเบื้องต้นเนี่ยทางพนักงานสอบสวนให้ประกันตัวหลักทรัพย์เป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาท

เข้าพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งในช่วงต้นเดือน

คุณเช้าจะมาเป็นพิธีกรประจำรายการนี้
เป็นไปได้ยากครับผม เป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไปได้นะคุณก็ ตอนนี้คุณ อ๋อเหรอฮะ อ๋อยินดีครับยินดี ยินดีมากฮะ ยินดีมากคือนั่งรถมาขึ้น คุณก็ต้องมาช่วย หรือคุณไม่รับคะไม่รับก็จะจะบอกเขา อ๋อเหรอฮะ
แต่ว่าตอนนี้คุณแอนอังคณาก็ป่วยนะครับวิกฤตนะฮะติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงนะครับ

ที่หมายเลขบัญชีนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง สอง สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า นะฮะ
เป็นบัญชีชื่อคุณอังคณาทิมดีของธนาคารกสิกรไทย นะครับ
อย่าลืมนะฮะ ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง สอง สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า กสิกรไทยนะฮะ อังคณาทิมดีนะครับ
ส่วนที่ชมอยู่นี่นะฮะเป็นเลขทั่วไทย
บลบลบัวลอย
อย่าไปคิดเป็นบนล่างไม่ได้